เอาล่ะช่วงนี้มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นในโซเชียล

โรงพยาบาลนะไม่ใช่เซเว่น

พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันเอาแบบนี้ก็ได้เหรอค

เกิดเป็นเสียงวิภาควิจารณ์ทั่วโลกโซเชียล
แล้วก็เนี่ยพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ เรื่องนี้ไปดูกัน
หน่อยว่าการให้บริการทางการแพทย์ของเมืองไทยทุกวันนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงไหน ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ประโยคที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่จริงก็กระช่อนอยู่ในโลกออนไลน์
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับ
แต่ที่หยิบมาขีดเส้นใต้เริ่มต้นสัปดาห์นี้
ก็เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
ผมได้รับโทรศัพท์จากคนที่เป็นหมอหลายราย

ให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะพี่น้องของเรา

ว่า ห้องฉุกเฉินเนี่ย

ทำไมคุณหมอคนนี้จึงพูดบอกว่า

สังคมไทยของเราเป็นสังคมที่เรียกว่า
มีอะไรขึ้นมาก็ ก็ช่วยกระพือกัน
บางทีไม่ได้ย้อนกลับดูเหตุดูผล
บางทีไม่ได้พิจารณาในรายละเอียด
มีคนส่งเข้ามาในไลน์แล้วก็ส่งต่อต่อกัน
เป็นสังคมที่ บางทีก็ขาดเหตุผล

ฉะนั้นวันนี้หยิบเรื่องนี้

ขอย้อนกลับไปดูที่มาของข่าวนี้
ก็คือว่าดึกคืนหนึ่งมีผู้ป่วย

ไปที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ

ไปถึงก็เข้าไปที่ห้อง

หมอที่อยู่เวรห้องฉุกเฉิน

ก็เพราะเห็นว่ามันไม่ได้ฉุกเฉิน

ถ้าให้กลับบ้านไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
คงไม่เป็นข่าวโด่งดัง
เหมือนกับไปเปรียบเทียบกับเซเว่น
พอบอกว่านี่ไม่ใช่เซเว่นนะ

มันก็คงไม่โด่งดังมากเท่านี้หรอกครับ
ฉะนั้นไปดูสิครับว่า
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมาคืออะไร

ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยครับ
ว่าหมอพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ

คนที่อยู่ในแวดวงการแพทย์
เขาพยายามออกโรงอธิบายว่า

รับคนไข้ได้แบบไหน

แบบไหนไม่ต้องมาที่ห้องฉุกเฉิน
แต่ว่าคนที่ออกมาโพสต์ข้อความ
แล้วอธิบายได้ดีที่สุดเนี่ย
คือนายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่า
นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าเนี่ย
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาล
ศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์

ท่านผู้ชมหรือแฟนรายการนี้

หรืออยู่ในกรุงเทพก็ตามแต่เถอะครับ

คืออะไรจะได้เข้าใจให้ถูกต้องตรงกัน

ที่ไม่ได้มีการนัดหมายไว้
แต่เกิดอาการเจ็บป่วยรุนแรง
หรืออุบัติเหตุที่รุนแรง

เสียชีวิตหรือพิการได้
นี่นี่ที่ต้องมาห้องฉุกเฉิน

ผู้ป่วยนอกก็คือผู้ป่วยที่ไม่ได้แอดมิตร

เพราะปัจจุบันจำนวนผู้ป่วย

เป็นผู้ป่วยที่ไม่ที่ไม่ฉุกเฉิน

ที่ไม่ใช่เหตุผลทางการแพทย์

ทั้งทั้งที่ไม่ควรมาที่ห้องฉุกเฉิน

แก้ปัญหาการบาดเจ็บอุบัติเหตุ
หรืออาการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินเท่านั้น

เพื่อเป็นสถานที่เปลี่ยนสายให้อาหาร
ไม่ใช่เอาไว้สายสวนปัสสาวะ

ว่าใครมีโอกาสเสียชีวิต

ถ้าใครอยู่ในภาวะอันตรายมากกว่าเนี่ย

มีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถึงแม้ว่าจะมีภัยพิบัติ
ไม่เหมือนกับร้านสะดวกซื้อนะ

จากสิ่งที่มีอันตรายกับชีวิต

ความสะดวกสบายแก่ชีวิต
แล้วก็ข้อสุดท้ายที่หมออธิบาย
ห้องฉุกเฉินเป็นการบริการทางการแพทย์
ถ้าเป็นภาวะฉุกเฉินจริง

ต่างกับร้านสะดวกซื้อ
และสุดท้ายนี่คุณหมอก็บอกอย่างนี้

บางครั้งก็หมดกำลังใจกับข่าวดราม่า

เพราะว่าทุกครั้งที่มีข่าวออกมา
หมอและพยาบาลคือผู้ผิด

ทานอาหารนอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว

ทำลายความตั้งใจของพวกเราก็พอครับ

ห้องฉุกเฉินไม่ใช้ร้านสะดวกซื้อ

คนไข้กับหมอเข้าใจไม่ตรงกัน
เพราะคนไข้โดยเฉพาะ

โรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลอำเภอ
เขาก็ต้องเขาก็ต้องไปที่ห้องฉุกเฉิน
ฉะนั้นระหว่างคนไข้กับหมอ

ทำไมโรงพยาบาลระดับอำเภอ

อันนี้ไม่ใช่ความผิดของใครหรอกครับ
มันเป็นเรื่องของประเทศเราที่ว่า
เรายังมีงบประมาณน้อย
เราไม่สามารถผลิตหมอได้เพียงพอ

กระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างได้ไม่ครบ

โรงพยาบาลเล็กระดับอำเภอ
ก็มีหมอเฉพาะห้องฉุกเฉิน
แล้วถ้าใครไม่ได้เป็นอะไรหนักหนา

อันนี้มันเป็นปัญหาของประเทศครับ

หมอขาดแคลนยังเป็นปัญหาของประเทศมาก

เมื่อมีหมอจำนวนน้อยคนไข้มากขึ้น

หมอทุกคนต้องเรียนทุน

หลายคนที่ยอมใช้ทุนคืน

โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชน

ก็ทำให้หมอในโรงพยาบาลของรัฐ

อันนี้ก็เป็นปัญหามาตลอด

พอถึงวันที่ไปมอบตัว

เขามีความสมองเก่งขนาดนี้

นี่เป็นปัญหาระดับประเทศนะครับ

การผลิตแพทย์สร้างโรงพยาบาล

จัดลำดับไปซื้อเรือดำน้ำก่อน

หรือก่อนที่จะผลิตแพทย์อันนี้
คำตอบนี้ไม่ตอบครับ

คือทั้งหมอทั้งพยาบาลก็จริงแหละว่า

แต่บางทีอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสาร
อาจจะเลือกใช้คำที่มันเบากว่านี้นิดหน่อย

ณตอนนี้ไม่ใช่เวลาตรวจนอกเวลา

ตรวจเบื้องต้นให้แล้วไม่ได้เป็นอะไรมาก นั่นแหละ

นี่ไม่ใช่เซเว่นนะก็ไม่เป็นเรื่องเท่าขนาดนี้ ใช่ครับ
อยากจะให้กำลังใจหมอเขาเท่านั้นแหละครับ ค่ะ

อย่างที่บอกในฐานะคนไข้เข้าใจแหละว่า

และที่นี่มีหน้าที่ในการดูแลเรา
แต่ก็ต้องเข้าใจคนทำงานที่นั่นด้วยนะคะ
ว่าลองคิดสภาพถ้าคุณไปได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วบุคลากรที่เขาทำงานเขานอนตอนไหน
ก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนด้วยนะครับ